ครับ จากการสืบสวนของเราเนี่ย น้ำหนักในเรื่องของการค้ายาข้ามชาติเนี่ยแทบจะ
ไม่มีเลยนะผมก็ยืนยันไปแล้วว่าเป็นความอาฆาตแค้นส่วนตัว คือผมไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่ ว่า
ผมอธิบายตามที่เขาเขาเขาบอกมาเขาเวลาเขาเริ่มหั่นเนี่ยมันยังลำบากเลย

แม้ว่าเหมือนจะเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าได้ตัวผู้ต้องหาจะเรียกว่าครบก็ได้แล้ว
แต่ว่าความคาใจของฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิต

แล้วก็รายละเอียดของคดีในแง่ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม้ว่าจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปแล้วก็ตามเนี่ย
ยังมีอยู่หลายประเด็นที่ก็น่าจะมีการพูดถึงในรายละเอียด
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงกับคำให้การหรือเปล่า
ตรงกับที่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือเปล่า
อันนี้คือข้อสังเกตหนึ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่
ซึ่งคุณแม่เป็นคุณแม่ของน้องนะคะ
แล้วก็คุณพ่อเป็นพ่อเลี้ยงอย่างที่เราทราบกัน
แต่ว่าก็เลี้ยงแอ๋มมาตั้งแต่มต้นนะคะอายุประมาณสิบสามเลย
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรายละเอียดเรื่องนี้

แม้ว่าจะมีการ ขอโทษขอโหสิกรรมกันไปแล้ว
แต่คุณแม่ก็ได้ประกาศแล้วว่าแม่ไม่อโหสิกรรมให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะคะ

ย้ำกันจนถึงเกือบถึงวันสิ้นสุดเวลาเลยนะคะ
ก็คือทางไทยรัฐทีวีนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมส่งข้อความทางไลน์ค่ะ
แสดงความคิดเห็นประเด็นข่าวรายวันในช่วงเวลาของรายการสี่รายการด้วยกัน
คือข่าวใส่ไข่ถามตรงๆไทยรัฐนิวส์โชว์และชูวิตตีแสกหน้านะคะ
ความคิดเห็นที่ได้รับคัดเลือกจากทีมงานว่าถูกใจมากที่สุด
หรือว่าคิดเป็นเงินหกสิบบาทนะคะ
รางวัลวันละสองร้อยรางวัลทุกวันที่มีการออกอากาศค่ะ
ตั้งแต่วันที่ห้าเป็นต้นมานะคะจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ค่ะ
ภายในเจ็ดวันนะคะเดี๋ยวเตือนกันทุกวันค่ะ
วันนี้เราจะกลับมาพูดคุยกันนะคะว่าหลังจากที่มีการจับตัว
แล้วก็ฝากขังไปแล้วเรียบร้อยสำหรับผู้ที่รับสารภาพว่าเกี่ยวข้องกับการ สังหาร แอ๋มเนี่ยนะคะ
แต่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยยังคาใจอยู่หลายเรื่อง
สิ่งที่ได้รับการบอกกล่าวจากเจ้าพนักงานมาถึงตัวครอบครัว
หรือแม้กระทั่งพยานแวดล้อมที่อาจจะมีแล้วในมือตำรวจ
หรือยังไม่มีมีอะไรอีกบ้างที่ยังไม่เป็นข่าวไหม
หรือที่น่าจะร้อยเรียงให้เห็นได้ว่าเรื่องนี้มันจบแค่นี้

วันนี้เราจะคุยกันกับคุณแม่นะคะคือคุณพิชภาคำเพิงใจ
และคุณพ่อนะคะคุณสุชาติคำเพิงใจสวัสดีค่ะ

ที่บอกเนี่ยเพราะว่าจริงแล้วเหมือนคดีมันเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าจับคนที่เป็นผู้ต้องหาได้หมดแล้ว
แล้วก็รับสารภาพแล้วก็มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แม้กระทั่งภาพที่เห็นวันนั้นที่คุณแม่ต้องออกมาปฏิเสธ
ว่าคนที่นั่งข้างคุณยายไม่ใช่แม่นะ

แล้วคุณแม่ก็ประกาศเลยว่าแม่ไม่อโหสิให้

เอาตอนนี้เราถามณวันนี้คุณแม่ ทำใจได้มากขึ้นไหม
ในการพูดถึงเรื่องนี้หรือคำขอโทษของเขา
ดีขึ้นมา คือโล่งโล่งใจอีก นิดนึง
แต่ยังมีข้ออะไรที่คล่องใจอยู่อึดอัดอยู่หลายอย่าง
เกี่ยวกับคดีที่ไม่โปร่งใส
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้
เพียงแต่เป็นคาใจอยู่บางสิ่งบางอย่างค่ะ ยัง

คือถ้าเราดูข่าวเนี่ยนะคะ ทั้งห้าคนเนี่ยเข้าคุกแล้วนะคะ
ส่วนว่าจะมีใครเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหน
หรือใครที่อ้างว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยว
ก็จะใช้พยานในการสู้กันไปว่าตัวเองเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวนะ
แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยจริงแล้วมันมีตัวละครอยู่ในเรื่องอยู่หลายคน
คนที่ให้ความช่วยเหลือคนที่ชื่อเปรี้ยวนะคะ
หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นคนที่เป็นเพื่อนสนิท

หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นเพื่อนแวดล้อม
ของทั้งผู้ลงมือและผู้เสียชีวิต
ยังยังเปิดออกมาน้อยมากในข่าวนี้
ซึ่งนี่คือส่วนหนึ่งที่ทำให้พ่อกับแม่มีความคาใจ
คำว่าคาใจไม่ใช่พยานหลักฐาน
แต่คาใจว่ามีคนแค่นี้จริงหรือ

ที่ร่วมลงมือหรือร่วมรู้เห็น
อันนี้ทำไมคาใจคุณแม่ก่อน

ก็คล้ายๆว่าแอมไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเนาะ
คือเขาเป็นคนที่เพื่อนน้อย
อาจจะเป็นเพื่อนที่เขาไม่ได้สนิท
แล้วแอ๋มมีอะไรเขาจะพูดกับแม่ตลอด
ปัญหาอะไรทุกอย่างคือเราจะเปิดอกคุยกัน

เพราะเราก็บอกว่าเออมีอะไรก็บอกแม่ได้นะ

เขามีอะไรคือเขาไม่เคยปิดแล้วปัญหาที่เกิดขึ้น
คือทุกอย่างที่เชื่อมโยงว่าแอ๋มไป
อาจจะไปทำให้ใครเขาแค้นอะไรอย่างนี้
แม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้น้อย

สิ่งที่แม่แม่เชื่อตอนนี้ก็คือว่า
คนที่ได้รับโทษไปแล้วที่อยู่ในคุกเนี่ย
เขาให้การจริงแค่ไหน
ความจริงมันเป็นตามที่เขาพูดไหม
แต่ว่าที่เขาให้การเนี่ยนะคุณแม่โดยรวมแล้วเนี่ย

มันเหมือนมีอะไรที่ทำให้แม่เชื่อได้ว่า มัน

เพื่อนที่ถูกที่ถูกจับกลุ่มเนี่ยนะครับ
ส่วนมากที่ทั้งห้าคนเนี่ย
ผมไม่เคยได้ยินชื่อคนเหล่านี้เลย

แล้วการที่จะขึ้นรถอะไรเนี่ยอย่างทำแผนเนี่ย
แอ๋มจะขึ้นก็ต่อเมื่อคนที่เขาไว้ใจ

เพราะว่าผมให้ดูทางกล้องแล้วนะครับตำรวจ
เขาก็ให้ ให้ดูกล้องวงจรปิดใช่ไหม

โดยไม่มีการกระชากลากดึงทั้งสิ้น

คือไม่ได้ถูกบังคับไม่มีใครกระชากขึ้นไป

ถ้ารู้ทั้งรู้ว่าทางคุณเปรี้ยวเนี่ย

มันต้องมีคนที่แอ๋มเชื่อใจ

แล้วผมอยากรู้ว่าคนคนนี้มันเป็นใคร
คนที่แอมไว้ใจเนี่ยมันต้องมีครับ

สี่ห้าชื่อนี้เนี่ยที่เป็นผู้ต้องหา
แล้วเข้าคุกไปผลัดแรกตอนนี้เนี่ย
คือพ่อกับแม่กำลังจะบอกว่า

หนูไปกับคนนี้หนูคุยกับคนนั้น

เอาใหม่ก่อนไปถึงจุดที่พ่อกับแม่สงสัย
สี่ห้าคนที่ว่านี้อยู่ในสถานะ
คนที่แอ๋มเคยมาเล่าไหมว่าทะเลาะกัน

แล้วโทรศัพท์เวลาคุยกันก็ไม่เห็นชื่อพวกนี้
เต็มใจขึ้นโดยรู้จักคนในรถแหละ ซึ่งเป็นเพื่อนที่แอมอาจจะไว้ใจแหละถึงกล้าขึ้นไป อืม เออถ้าสมมติฟังแบบนี้เนี่ยนะคะเอ่อถ้าเข้าใจผิดถ้าที่ฉันพูดแล้วเป็นการเข้าใจผิดค้านนะคะ
พ่อกับแม่กำลังจะบอกว่ามีคนอื่น อยู่ในรถ ต้องมีคนอื่น

ที่สงสัยและเป็นคนที่แอ๋มรู้จักรวมถึงไว้ใจเลย

เรื่องนี้เนี่ยเราคุยกับตำรวจไหมคะเพราะพ่อกับแม่ต้องใช่ไหมต้องให้การเยอะมากอะ
ตำรวจต้องซักไซส์เยอะมากตั้งแต่ตอนแรกที่เกิดเหตุการณ์
ว่าคุณสงสัยใครมีใครที่ตำรวจจะไปตามมาเพื่อที่จะให้ปากคำได้บ้าง
ได้พูดทั้งหมดนี้ตั้งแต่แรกไหมคะ?

เขาก็เขียนใบบันทึกไว้นะให้การให้ปากคำของคุณพ่อก็ลงไว้หมด
ว่าเกี่ยวนี้เกี่ยวนี้ สงสัยใครไหมผมก็ระบุไปอันนี้คือความสงสัย

ครับผมแต่อันนั้นเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องสืบสวนต่อไปอีก
แต่ผมคิดว่าถ้าจะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าแอ๋มจะขึ้นรถคันนั้นน่ะ
ต้องมีคนที่ไว้ใจได้เชื่อใจได้ถึงจะกล้าขึ้น
แล้วอีกอย่างอย่างที่ทำแผนเอิญเอิญเนี่ยทำแผนโบกมือเรียกแอ๋มกดกระจกลงใช่ไหมครับ
แต่ที่ทำแขนในข่าวนะบอกว่ามาคุยกับเปรี้ยวหน่อย
ก็รู้ต้องรู้ว่าไม่ถูกกันแล้วแอ๋มจะขึ้นไปทำไมใช่ไหมครับ
อันนี้ข้อสังเกตง่ายที่พ่อกับแม่มอง ว่าก็ถ้าไม่ถูกกันจะขึ้นเหรอ
อีกมุมหนึ่งที่น่าสงสัย ค่ะว่า แอ๋มจะขึ้นไปหาใครที่ไม่รู้จักเป็นไปไม่ได้
ต้องเป็นคนรู้จักดีแล้วก็คุ้นเคยแล้วก็สนิท
เอาอย่างนี้นะคะถ้าสมมุติสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สงสัยแล้วเทียบเคียงกับแผน
ประกอบคำรับสารภาพเนี่ยพ่อแม่สงสัยอะไรในแผน
เมื่อสักครู่นี้บอกว่าคือพอมันเห็นในแผนมันเลยสงสัย
กลับไปตั้งแต่ตอนแรกที่เราดูกล้องวงจรปิด

ตอนขึ้นรถมันง่ายเกินไปอะครับ เรียกปุ๊บเดินขึ้นมาปั๊บ
มันไม่น่าใช่ตามวิสัยทัศน์ของแอ๋มแล้วไม่ใช่คนอย่างนั้น
ถ้าไม่สนิทใจจริงไม่ไปครับคนคนนี้เดินก็เดินครับคือ
นิสัยของลูกเนี่ยต้องสนิทแล้วก็ต้องเชื่อใจจริง
เพราะว่าแอ๋มก็ไม่ใช่คนโง่
เขาขึ้นไปได้ก็คงเป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุด
ซึ่งเพื่อนผู้หญิงที่เขาไว้ใจที่สุด อาจจะเป็นเอิญ
เพราะแม่คุ้นชื่อคนนี้ชื่อเดียวนอกนั้นแม่ไม่เคยได้ยิน
คุ้นคุ้นว่าเป็นเพื่อนหรือคุ้นว่าเป็นใครในชีวิต
เป็นเพื่อนที่ทำงานที่ ก่อนที่จะแต่งงาน แต่ก่อน
ทำงานที่เดิมของของแอมอาจจะเป็นโรงแรมสักโรงแรมหนึ่งที่ที่เราไม่เอ่ยชื่อ ค่ะ
แต่ที่แม่ที่แม่บอกว่าอาจจะคุ้นอยู่สักชื่อคือเอิญคนนี้เนี่ยนะคะคือ
คุ้นว่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันแบบมีความสัมพันธ์แบบที่ดีหรือว่า
เพื่อนสนิทเพื่อนไปเที่ยวด้วยกันอาจจะเออมีอะไรที่แบบเขารู้ใจกันแล้วเขาไปไหนมาไหนด้วยกัน
แต่ไม่เคยได้ยินว่าแอ๋มกับเอิญเป็นเพื่อนที่ทะเลาะกันใช่ไหม
ไม่เคยเล่าว่ามีปัญหากับเอิญทะเลาะกับเอิญไม่ได้ยินแบบนี้

ในแก๊งนี้แม่แม่คุ้นแค่เอิญ

ถ้าเป็นแผนที่พ่อบอกว่าทำแผน
ถ้าจะเชื่อใจเอิญแล้วทำไมเวลาขึ้นไปต้องไปนั่งอยู่ข้างหลังตรงกลางด้วย
ที่ทำแผนนะนะ หมอแอมนั่งกลางการจะขึ้นรถเนี่ยมันจะเข้าไปกลางเลยไม่ได้ อืม

เว้นถ้าจากจะคนหนึ่งต้องลงมาก่อนมันถึงจะเข้าไปก่อนแล้วก็ขึ้นไปตามหลัง
แต่อันนี้ตามกล้องไม่มีใครลง
แล้วขึ้นไปปุ๊บกล้องที่เปิดจะกดกระจกลงคล้ายกับขอความช่วยเหลือ
จะเหมือนหัวแอ๋มจะโผล่ออกมา

เขาพยายามที่จะกดออกมาคือเขาอาจจะถูกดึงไว้แล้วโผล่มาได้แต่หัวอย่างนี้ค่ะ อะ เ เห็นครับ
เหมือนเขาจะไม่อยากไปแล้วแต่เขาลงไปไม่ได้ก็ถูกกระชากไว้ข้างในรถ
ทีนี้ถามคุณพ่อกับคุณแม่คือคุณพ่อสงสัยว่าจะมีแค่นี้หรือเปล่า
ตอนแรกที่บอกว่าสี่ห้าคนนี้ไม่ใช่เพื่อนนะไม่ใช่เพื่อนไม่เคยได้ยิน
แต่ทีนี้คุณแม่มาบอกว่าถ้าจะคุ้นอาจจะคุ้นชื่อเอิญ
แต่ก็เป็นลักษณะของเพื่อนที่เคยทำงานในที่เก่าด้วยกัน
ซึ่งแต่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณแม่บอกว่าก็ได้ยินในลักษณะว่าเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
หรืออาจจะเป็นคนนี้แหละที่ทำให้แอ๋มไปหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเขาเชื่อใจเอิญ แล้วเอิญอาจจะล่อเข้ามาด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้ว่าเออ อืม
มไปนี่ไหมไปเที่ยวต่อไหมอะไรอย่างนี้ซึ่งเขากำลังจะเข้าห้องแล้ว
แต่เขาเลือกที่จะไม่เข้าเพราะมีสายคุยว่าเหมือนให้ออกมา
รายละเอียดคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะว่าก่อนที่แอ๋มจะมายืนเพื่อรอรถ
ฉันอาจจะใช้คำผิดนะไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่ายืนรอหรือเปล่า
แต่ลักษณะมันเหมือนกับมันไม่น่าจะเผอิญถูกไหม?
ใช่การบังเอิญนี้เป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นดิฉันใช้คำว่าคือเหมือนกับมารอนะคะ
คือแม่คิดว่าเป็นเอิญหรือแม่คิดว่าเป็นคนอื่น
พ่อคิดว่าเป็นเอิญได้ไหมอย่างที่แม่บอกหรือคิดว่าเป็นคนอื่นอีกอะ
ผมว่าน่าจะมีคนอื่นนะ ตามที่ตามที่ผมมองผมคิดนะผมสงสัยนะ
เพราะว่าเฉพาะเอิญเนี่ย คนเคยทำงานด้วยกันแล้วก็ห่างกันมาเป็นปี
จะสนิทเชื่อใจขนาดต้องเรียกกันไปขึ้นรถง่ายเลยเหรอ
คือที่แม่บอกนี่คือที่ทำงานเก่าซึ่งเขาก็ทิ้งช่วงใช่ไหม ทิ้งช่วงปีกว่าครับ เป็นเป็นเกือบเกือบปีอะ ค่ะ ค่ะ อ๋อคือเคยสนิทกัน อ่าอ่าอ่า เพราะฉะนั้นไม่น่า
จะเป็นคนนี้ที่เรียกในตอนปัจจุบันนี้ ใช่ผมคิดอย่างนั้นนะ แอมเนี่ยนะคะตอนที่มายืนรอรถเนี่ยเราใช้คำว่ายืนรอเลยแล้วกันเนาะ ครับ สติสัมป

อาจจะยังไม่ได้นอนเพราะมันสว่างแล้ว
คือทั้งคืนเขาอาจจะเพียเพราะเขายังไม่ได้พัก
ปกติเขาไปเที่ยวมาใช่ไหม?
ไปเที่ยวครับไปเที่ยว คืนนั้นไปเที่ยว

ปกติพอเที่ยวเสร็จแล้วกลับบ้านเลย
หรือสมมุตินะอาจจะเป็นคนรักเพื่อนนะ
คือเวลาใครโทรมาว่าเดี๋ยวไปต่อเนี่ย
เป็นแบบเหมือนกับเป็นคนที่แบบเที่ยวเก่งไหม
คือถ้าจะไปต่อเพื่อนชวนก็ไปแบบนี้ไหม?

เขา จะเข้าห้องพักแล้วเราต้องกลับ
แต่เหมือนมีสายโทรมาเหมือนเขาไม่ได้วางโทรศัพท์เลย
เหมือนจะบอกทางว่าถึงนี้ถึงนี้แล้วนะ
แล้วเขาก็เดินออกจากจุดที่เขากำลังจะเข้าหอเนี่ย

พอมีสายโทรโทรหาเนี่ยบอก
เหมือนกำลังถึงตรงนี้ตรงนี้ให้มารออยู่ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยค่ะแล้วเขาก็ออกมาเจอกัน
แต่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนที่จะมาเจอกันโดยบังเอิญ

ต้องมาตามนัดของใครนะคะ
เอาอย่างนี้
มีชื่ออยู่ในใจแล้วใช่ไหม?
ถามก่อนว่ามีชื่ออยู่ในใจแล้วใช่ไหม?

ซึ่งได้บอกตำรวจไปแล้วถูกไหม

จริงแล้วมีตัวละครอยู่ในข่าวอยู่แล้วนะคะ
ก็คือคนที่เป็นเพื่อนสนิทกับแอ๋ม

ขอโทษนะคะแบบตรงไปตรงมาบางข่าวก็บอกเพื่อนสนิท

ใช่คนนี้ไหมที่สงสัย

เพราะว่าจริงแล้วจากการให้การแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เรียกอดีตคนสนิทคนนี้ไป

ค่ะ ประมาณสี่ครั้ง สี่ครั้ง

จากที่เกิดเหตุวันนั้นไม่นับตำรวจนะคะ
เอาพ่อกับแม่เนี่ยได้คุยกับเพื่อนสนิทคนนี้ของแอ๋มไหม

เขาจะไม่ติดต่อเลยหลังจากที่รู้ว่าแอ๋มเสีย
ตั้งแต่วันที่รู้เห็นว่าศพลูกอยู่ที่ไหน
จากวันนั้นมา โทรติดต่อก็ไม่ได้ เงียบไปเลย ปกติ

คือผิดปกติตรงที่ว่าแทนที่จะว่าเออโทรมาเสียใจด้วยนะแม่อย่างนี้
จุดนี้แหละคือ ทำให้ต้องคิด ทำไมแม่ถึง

สักอย่างแต่ไม่รู้กลัวอะไร ห้อง

เดี๋ยวนะคือคนนี้เนี่ยนะคะโดยปกติก่อนเกิดเหตุ

ติดต่อแค่คืนวันที่ว่าน้องไม่เข้าห้อง
น้องติดต่อไม่ได้โ ทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ใจไม่ดีเ ขาถึงโทรมาบอก อืมอืมอื
คนสนิทเก่าคนนี้ของแอ๋มเนี่ยนะคะ
มีความขัดแย้งอะไรกันหรือจะมีอะไรให้ขัดข้องหมองใจกันผูกใจเจ็บกัน
ที่จะต้องสงสัยว่ารู้เห็นเรื่องนี้เหรอ?
ไม่ครับลักษณะการโทรการอะไรมันแตกต่างกว่าเดิม
อย่างโทรมาเจอวันแรกอะนะ
หายไปแล้วประมาณช่วงบ่ายโทรมาก็บอกว่า
ติดต่อน้องไม่ได้รู้สึกเป็นห่วงน้อง
เป็นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกใจไม่ดีเลย
กลัวมีอะไรเกิดขึ้นกับน้อง กลัวเขาเอามันไปทำอะไรไม่ดี
คำนี้เขาเอามันไปทำอะไรไม่ดี

ทำไมถึงรู้ขั้นว่าเขาจะเอามันไปทำอะไรไม่ดี
เหมือนรู้แต่ ไม่บอกอะไรเรา ทีแรก

ใจเย็นไว้ก่อนเผื่อไม่มีอะไรหรอกใช่ไหมล่ะ

ก็เลยว่าทำไมมันโทรแบบนั้นทำไมมันไม่โทรดี

เราใจไม่ดีแล้วแหละจากที่พูดลักษณะอย่างนี้คือ

ก็ปิดเครื่องแอ๋มไม่เคยปิดเครื่อง
มีแต่เปิดแต่ไม่รับ
ใจไม่ดีแล้วพอผ่านไปอีกวัน
วันนั้นเต็มก็คือติดต่อไม่ได้อีก
อะ รอฟังข่าวทีเนี้ย
ก็มีสายหนึ่งโทรมา

แอ๋มจะเมมชื่อว่าแม่แฟน
ซึ่งอยู่ในโทรศัพท์เครื่องที่แม่ใช้

เมมที่ว่าแม่แฟนโทรมา
ร้องห่มร้องไห้ว่าทำใจดีนะ

ถูกฆ่าอยู่เขาสวนกวาง
แม่นี่ล้มไปเลย

แต่ไม่ใช่คนที่เป็นเพื่อนสนิทโทรนะ

ขอคำถามสุดท้ายในช่วงแรก
ตอนที่เขาโทรมาบอกแล้วมีประโยคว่า
ไม่รู้จะเอามันไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า

ก่อนที่จะรู้เรื่องใช่ค่ะคือโทร

แล้วหลังจากนั้นมีสายจากคนสนิทคนเก่า

จนรู้ว่าแอ๋มเสีย
โดยที่เขาไม่ได้เป็นคนโทร แม่เขา

คุณผู้ชมพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ สนับสนุนโดย Camry Hybrid คิดเพื่อขับ
คุณผู้ชมคะจากการที่คุณพ่อคุณแม่ของแอ๋มเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยนะคะ

คือวันที่เพื่อนสาวหล่อคนสนิทของแอ๋มโทรมา

แล้วสงสัยว่าใครจะเอามันไปทำไม่ดีหรือเปล่า

คือวันที่พบศพของแอ๋มคนที่โทรมาบอก
ซึ่งพอเขาโทรมาบอกเสร็จแล้วปุ๊บคือคุณแม่เป็นลมเลย

แล้วได้คุยกันต่อไหมว่าทำไมเขาถึงเป็นคนโทรมาบอกเขารู้ได้ยังไงเขารู้จักเขา

ถามว่าทำไมรู้มันยังไงเขาบอกตำรวจมาบอก

เท่านั้นแหละผมให้แฟนถือโทรศัพท์ผมโทรเช็ค ทางสถานีตำรวจขอนแก่น เขาบอกไม่มีอืม

แล้วพื้นที่เขาสวนกวางอย่างมากก็แค่ภาคสี่

ผมเลยบอกถามดีที่ตำรวจที่ไหน

ผมก็โทรเช็ครอบสองตำรวจเขาด่าผมนี่นะ
เขาก็ดุเลยก็บอกว่าไม่มี

แต่ มันมันมันจะมีแล้วล่ะจาก ข่าวการฆ่า
จากเขาสวนกวางแต่ในเมืองยังไม่รู้ตอนนั้นอะ เพราะว่ามันพื้นที่มันเกิด
ที่เขาสวนกวาง คือที่ที่คุณพ่อสงสัยคือเพราะตำรวจเขาก็ตั้งข้อสงสัยมาว่าทำไมแม่สาวหล่อคนนี้เนี่ยซึ่งอยู่ไกลพื้นที่กว่าเนี่ยนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งทำไมว่า ถึงรู้เรื่อง

เฟสมีอะไรทุกวันนี้แต่ทำไม

ว่าตำรวจมาบอกที่บ้าน ผมถามว่า มาหาที่บ้าน
เพราะว่าเขาเห็นรอยสัก

ตามมาว่าป๊อปปี้เพราะว่า
บ๊อบบี้นี่จะเป็นคนไปแจ้งความ

เขาเอาชื่อจริงคืออภิชยา

ว่าทำไมข่าวที่รู้เกี่ยวกับแอ๋ม

ทำไมไปรู้จากครอบครัวนี้ก่อน
แล้วคนที่โทรบอกพ่อกับแม่ก็ไม่ใช่สาวหล่อคนนี้

เนือง นานแล้วนานแล้ว

คือแอ๋มเนี่ยเพิ่งแต่งงานเมื่อต้นปีนี้เอง ครับ

ปีกว่าได้ครับ สองปี อ่าสักสอง

ซึ่งไม่ใช่ชื่อของสาวหล่อคนนี้ไม่อยู่ในข่าวนะคะ

ผู้ต้องหาที่อยู่ในคดีนี้ที่ออกหมายจับ
กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วก็เข้าเรือนจำไปเนี่ย

นี่คือที่มาที่หัวรายการพ่อกับแม่บอกว่ามันมีบางอย่างที่ยังสงสัย

เพราะกล้องวงจรปิดเห็นว่าแอ๋มเดินขึ้นไป

กับแม่เชื่อว่ามีคนที่แอ๋มสนิทใจอยู่บนรถเหรอคะ?
ใช่ครับต้องมีครับต้องมี
เอาอย่างนี้นะคะขอถามละลาบละล้วงขออภัยจริง
คือความสัมพันธ์ของแอ๋มกับสาวหล่อคนนี้เนี่ยคือจบไปแบบทะเลาะเบาะแว้งขัดเคืองใจ

อาจจะเขาอาจจะคิดแค้นเราหรือเปล่า
ที่เอา คือดึงลูกออกออกจากเขาเพื่อจะไปแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ คือในใจเขาเราลึกๆนะ เพราะมันจะมีโพสต์โพสต์หนึ่ง อันนี้คือแม่พูดได้ใช่ไหม อืมอ่า

ว่า สักวันหนึ่งจะแก้แค้นอย่างสาสม เนี่ย ค่ะ คือเป็นโพสต์ของคนคนนี้

คือสงสัยล่ะสงสัยสงสัย
ไม่ทำเองก็น่าจะมีส่วนรู้เห็นคิดว่านะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ขอย้อนกลับไปอีกนิด
ตอนที่ถ้าใช้คำตรงไปตรงมาขออภัยไว้ก่อนนะคะ
ตอนที่คุณพ่อคุณแม่แยกแอ๋มออกจากสาวหล่อคนนี้เนี่ย
เพื่อให้แอ๋มมาแต่งงานกับผู้ชายก็คือสามี ที่ เพิ่งแต่งงานกันต้นปีนะคะค่ะ สามี ปัจจุบันค่ะ
เอ่อ มีการทำร้ายร่างกายอะไรกันไหม

ใช่ ทะเลาะทำร้ายร่างกายอะไรกันไหม
ที่เห็นก็ไม่มีเพียงแต่ทะเลาะกันทางโทรศัพท์แล้วก็เออเหมือนจะเคลียร์กันไม่เข้าใจ
แล้วมีเหมือนกับมีการมาต่อว่าคุณพ่อคุณแม่ไหมคือมีขนาดนั้นไหมคะ

เขาเกรงเรา แต่เขาอาจจะไปคุยกับแอมยังไงคือพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ยินแต่รู้แค่ว่าเขาไม่พอใจเราแหละ
เอาใหม่แล้วหลังจากที่แอ๋มแต่งงานแล้วเนี่ยนะคะความสัมพันธ์ของแอ๋มกับสาวหล่อคนนี้เนี่ยยังติดต่อกันไหม
แรกก็ติดต่อแต่เริ่มห่างห่างห่างห่างจนเลิก
ผมจึงคิดว่าคงไม่คุยกันอีกแล้วมั้ง
ช่วงหนึ่ง สาวหล่อเนี่ย เหมือนจะโทรมาโชว์แอมว่า เธอไปมีใหม่ได้ อืม เออ
ขออีกคำถามหนึ่ง เดี๋ยวก่อนโฆษณาคือเดี๋ยวนะคะคืออันนี้คือข้อสงสัยทั้งหมดนะ ข้อสงสัยทั้งหมดนะคะ ค่ะ
เพื่อให้เห็นความแวดล้อมความสงสัยของผู้เสียหายนะคะ
สาวหล่อคนนี้เนี่ย รู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหาไหม
อันนี้ไม่รู้นะพวกผมไม่ทราบ
มันอยู่คนละที่ ก็ไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะรู้จักกันไหม ก็ไม่แน่ใจ
แต่ความเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นไปได้ เพราะเขาอยู่ในวงเที่ยวกลางคืนด้วยกัน เขาน่า
เขาอาจจะเป็นเพื่อนเที่ยวกัน แต่สรุปก็คือว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่าเขารู้จักกัน
นะ แต่มันมีวันนี้มันมีข่าวมาหนึ่งในเฟซในอะไรเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ย
บอกว่าสาว สาวหล่อนี่แหละ ให้การกับทางทีมข่าวไหนก็ไม่รู้ อืม
บอกว่าทางเปรี้ยวทางอะไรเนี่ยเคยขู่จะฆ่าแอ๋มแล้วครั้งนึงอืม
เตือนก็ไม่เชื่อทำนองเนี้ย ถึงเคยขู่จะเอาชีวิต อ่า
ประเด็นนี้ถ้าเขารู้ทำไมเขาไม่มาเตือนแม่
ทำไมเขาไม่คุยให้ฟัง ตั้งแต่ ทีแรก หรือไม่ ทำไมเขาไม่พูดตรงๆให้แอมฟัง
เขามีแต่พูดว่าเตือนแล้วนะว่าอย่าไปยุ่งกับกลุ่มนี้
เขาว่าเขามีการเตือนแอ๋มแล้วนะ แต่เขาไม่เขาอาจจะไม่พูดถึงขนาดว่า
เขาจะเอาถึงขั้นมีขั้นถึงชีวิตนะแอ๋มเขาอาจจะพูดแค่ลอยว่า
อย่าไปยุ่งพวกนี้มันไม่ดีคล้ายอย่างนี้
แต่ถ้าพูดให้แอ๋มฟังว่าเขาขู่ถึงขั้นจะเอาชีวิต
แอมอาจจะกลัวกว่านี้ เนี่ย อ่าเดี๋ยวอันนี้เราค้างข่าวไว้ก่อน
ขอโฆษณาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่า
ตกลงแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันจริงจังแค่ไหนและถ้าตำรวจรู้ตั้งแต่แรกนะคะ
พ่อกับแม่คิดว่า น่าจะพบความเชื่อมโยงที่ชัดเจนกว่านี้หรือไม่
หรือตำรวจอาจจะสอบแล้วเห็นว่ามันเป็นแค่ข้อสงสัย
ซึ่งไม่มีหลักฐานหรือน้ำหนักก็ได้นะ
อันนี้เราสงสัยเฉยก่อนนะเดี๋ยวสักครู่กลับมาค่ะ
ปฏิเสธทุกอย่างเลยว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหมไม่

แต่เท่าที่เล่าให้ฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เพื่อนคนนี้ที่พ่อกับแม่สงสัยเนี่ย

คือถึงแม้ว่าจะมีทะเลาะเบาะแว้งกัน
ตอนที่จับเขาแยกจากกันเนี่ยนะคะ แต่มันจะจูงใจขนาดที่ ครับผม มันก็
ก็ที่ว่าประเด็นที่เป็นหนี้นี่แหละครับ

ตัวเองเป็นหนี้แล้วอาจจะโยนให้ลูกก็ได้
โยนให้แอ๋มก็ได้ ในจุดนี้นะครับเรื่องหนี้
แต่ผมรับรองว่าลูกเนี่ยไม่เป็นหนี้แน่
โดยโดยตรงอยู่แล้ว ไม่เป็นหนี้อยู่แล้ว

ถึงพวกผมไม่โอนแฟนก็โอน

น่าจะรับหนี้แทนคนอื่นซะมากกว่า
คืออันนี้พยายามเชื่อมโยงว่ามันน่าจะ
น่าจะเป็นอะไรได้บ้าง น่าจะเป็นไปได้มาก
เพราะฉะนั้นคือคุณพ่อกับคุณแม่ตอนนี้ที่คาใจอยู่คือว่า
มันใช่ทั้งหมดแล้วหรือยังที่อยู่ใน ใช่ครับ
หรือว่ามีคนอื่นเกี่ยวข้องด้วย

แล้วมันมีประเด็นหนึ่งขออนุญาตคุณแม่ละลาบละล้วง

คือตกลงคุณแม่เนี่ยกับแอ๋มเนี่ยคือแม่เลี้ยงแอ๋มมาตั้งแต่มต้นใช่ไหม
เพราะเราเห็นคุณย่าให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตั้งแต่แบบเบาะเด็กแดงเลยเนี่ย

ตั้งแต่เกิดจนถึงมปหกเนี่ยคืออยู่กับย่า
แล้วพอพ่อพ่อเขาเสียเนี่ยแม่ก็เลยบอกว่า
คือแม่ต้องไปทำงานแต่เป็นคนส่งมาให้ย่า
ย่าเป็นคนเลี้ยงแต่แม่เป็นคนส่ง
ส่งบ้างไม่ส่งบ้างก็คือตามอัตภาพของเรา

อยู่กับลูกตลอดปิดเทอมก็มารับรับไปขอนแก่น
จนถึงเรียนอยู่ที่ชัยนาศจนถึงม๑
จากมสองไปถึงมสามนี่ก็คือรับมาอยู่ขอนแก่น
จนเท่าทุกวันนี้นานถึงไปหาย่า
ก็อยากวอนตรงนี้ว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้
แต่ย่าเขาก็ดีมากเลี้ยงหลานดีมาก
ห่วงใยหลานดีมากอันนี้ก็ขอชมย่า
แต่แม่ก็เป็นห่วงคือลูกทั้งคนใครจะไม่รักใช่ไหมคะ
ยิ่งตอนนี้เราสูญเสียคือเราไม่อยากให้มีประเด็นที่ว่า

เราสูญเสียคนที่เรารักไปคือแอ๋ม
แต่เราอยากให้คนที่เขาไม่เข้าใจความรู้สึกเราตอนนี้คือ

ว่าเราเป็นคนทิ้งลูก ซึ่งเราก็เสียใจพอแล้วก็วอนตรงนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม อืมคือมันเป็นประเด็นเหมือน กับ เพิ่มเติมขึ้นมาจากความสูญเสียนะ ครับ คือมันมี บุคคลบางบางกลุ่มบางคนนะนะ ที่อ้างตัว
ขึ้นมาเป็นผู้หวังดีบ้างล่ะทำนองนี้ นะครับ
ใส่ทางนี้ว่าไม่ได้เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงดูลูกแล้วว่าพ่อเลี้ยงแล้ว
พ่อเลี้ยงเนี่ยช่วยลูกตรงไหนบ้างเลี้ยงตรงไหน คุณไม่รู้จริงคุณไม่ต้องพูดนะครับ ผมต้องการ คนที่รู้ จริงอืม อืม เขาส่งเสียตั้งแต่
ครับ ขึ้นมสองมสามคือ เราอยู่กับคุณพ่อ อย่างนี้ จากมสองมาผมก็ส่งมาตลอดเรียนมาตลอด
พ่อคนนี้เป็นคนที่รักแอ๋มมากตามใจทุกอย่าง
เข้าขั้นว่าตามใจจนเหลิงก็ว่าได้

เอาแต่ใจเพราะผมตามใจจะตามตลอด

ที่คุณพ่อคุณแม่เล่ามาตลอดรายการเนี่ย
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความสงสัยคลางแคลงใจ
และตำรวจไม่ได้ทิ้งประเด็นคนแวดล้อมเหล่านี้นะ

สิ่งที่จะเรียกร้องในฐานะผู้เสียหาย

คนคนนี้สงสัยแล้วก็มี

เป็นโจทย์ร่วมฟ้องแพ่งทางกับ

ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ นะครับ ค่ะ

หลังจากวันที่
คนสนิทคนนี้ของแอ๋มโทรมาวันที่

คือวันที่แม่เขาโทรมาบอกว่าพบศพแอ๋ม

แล้วคนนี้ได้โทรมาอีกไหม

โทรอีกครั้งเดียวคือวันที่จะเผาน้อง

จากวันเผาแอ๋มเสร็จแล้วจนถึงตอนนี้ที่เรานั่งคุยกัน

ไม่มีเลยเงียบไปเลยค่ะ เขา

และไม่ได้มีการติดต่อเขาไปด้วยใช่ไหมคะ?

เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ได้ถามเพิ่มเติมว่าทำไมถึงพูดประโยคนั้นออกมา
ตั้งแต่วันที่แอมหายตัวไปว่าไม่รู้เขาจะเอามันไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า

มีความเชื่ออยู่ว่าเขาเขาอาจจะรู้ไปมากกว่านี้แต่เขาไม่พูดให้เราฟังให้หมด
พูดให้หมดได้ไหมมันรู้ใครนอกเหนือจากนี้ตอนนั้นยังยังงงปวดหัวมากแล้วคิดอะไรไม่

ก็เลยอยากจะปรึกษาหน่อยแต่เขาก็ไม่โทรติดต่ออะไรไม่ได้
พยายามโทรครั้งนึงแต่ไม่ติดเหมือนจะปิดเครื่อง
เอาอย่างนี้เรื่องนี้ยังเป็นคดีใหญ่
คือเหมือนกับจะจับตัวคนที่ร่วมกระทำทั้งหมดได้แล้วเข้าคุกแล้วก็ตาม
แต่เหมือนกับก็ยังมีประเด็นค้างคาอยู่นะ
ถ้าพ่อแม่รู้อะไรเพิ่มเติม ติดต่อรายการเราได้
เพราะไทยรัฐทีวียังตามข่าวต่อให้ด้วย

คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่าจริงแล้วตำรวจอาจจะรู้อะไรมากกว่าที่เรารู้ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้
แต่ก็จะสังเกตได้ว่าตำรวจก็จะพยายามไม่ได้ให้รู้รายละเอียดมากนักนะคะ
ในเรื่องของการทำสำนวนด้วยซึ่งเอาล่ะเราเข้าใจได้
แต่ว่าประเด็นที่คุณพ่อคุณแม่มาเปิดวันนี้ก็น่าสนใจว่าทุกคนแล้วหรือยัง
ที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับการจากไปของแอ๋มนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการค่ะสวัสดีค่ะ